ไปเสียนามาเสียเมีย
นี่คือคำเปรียบเปลยของการไปทำงานแรงงานในต่างประเทศเมื่อก่อนนี้
แต่ปัจจุบันเนี่ยไปเสียนากลับมาเพราะหนีสงคราม

ต้องเอาที่นาไปจำนองแล้วก็ได้เงินมา
เอาไปจ่ายค่าบริการจัดหางานหรือค่าในหน้าจัดหางานนี่แหละ

เท่าที่เบิร์ตดูตอนนี้อยู่ที่แสนถึงแสน

นายยนโชคลุนพิจิตรอายุสามสิบเก้าปีเป็นคนร้อยเอ็ด
ไปทำอยู่อิสราเอลเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวผ่านวีดีโอคอลคุณผู้ชม

นะครับเขาบอกว่าเนี่ยทีมข่าวไปถึงบ้านนางกลอยใจยมรัฐนะครับ
แม่ของยนโชคที่บ้านพักตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด
ยนโชคบอกโอ้โหพี่ผมเพิ่งมาได้สามเดือนนะแล้วก็เกิดเหตุเลย
สถานการณ์ตอนนี้นั้นในที่พักอาศัยผมถือว่าปลอดภัย
ทำไมทำไมยนโชคไปอยู่ตรงไหนเนี่ยนะบอกปลอดภัยคือนายจ้างพาย้ายที่ทำงานครับ
แล้วมีบังเกอร์แข็งแรงปลอดภัยกว่าเดิมอยู่โซนเหนือขึ้นมาแล้ว
ห่างจากจุดสู้รบกันเจ็ดสิบกิโลเมตร นายจ้างโทรมาสอบถามตลอดว่าเป็นอยู่ยังไง
นะครับแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะเดี๋ยวเขาจะย้ายที่หลบภัยให้ใหม่
นายยนโชคยืนยันว่าเขาจะทำงานที่อิสราเอลต่อไปครับ
ถ้าจะให้กลับบ้านผมคิดว่ายังไม่คิดอยากจะกลับ
นะฮะเพราะว่ายังยังปลอดภัยดีอยู่นะ

แล้วแม่แม่ว่าไง

แม่บอกว่าพอเกิดภาวะสงครามแบบนี้
กังวลทุกวันโทรคุยกับลูกทุกวัน

คุยกันทุกครั้งก็บอกระวังนะลูกนะระวังนะลูกนะนะครับ
แต่แม้เป็นห่วงแม่บอกว่าเคารพการตัดสินใจของลูกนะครับ

จะขอให้ลูกชายกลับประเทศไทยทันที
นี่คือหนึ่งคนที่ตัดสินใจ
เพราะว่าไปกู้เข้ามาแสนห้ากว่า

ส่วนใหญ่เขาก็ต้องการแรงงานที่เป็นผู้ชาย
อายุคือ ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า ปี
แล้วต้องระบุด้วยนะว่าเคยทำเกษตรอะไรมาบ้าง
สัญญาส่วนใหญ่คุณผู้ชมคือ ห้า ปี

พอปีต่อไปเงินจะปรับขึ้นเรื่อย
เราถึงรายงานข่าวไง เจ็ดหมื่นบ้าง แปดหมื่นบ้าง ใช่
แล้วตอนแรกไปปั๊บจ่ายตังค์ก่อนนะแปดหมื่น

ใช่ตอนแรกต้องวางเงินก่อนเลยแปดหมื่นไอ้แปดหมื่นเนี่ย

ก็ต้องไปจ่ายให้ทางฝั่งอิสราเอลอีก
นี่ไงยอดตัวเลขมันก็แสนกว่าแล้ว

คนนี้เป็นแรงงานอยู่ที่บ้านเรา

แล้วไปทำงานที่นู่นอยู่ที่สวนมะนาว

ก็เป็นวินาทีระทึกของเขาเหมือนกันค่ะ มันมีหลายแคมป์ครับ แต่แคมป์ที่ผมอยู่ในประมาณ เกือบยี่สิบ ยี่สิบคนนะครับ ปลอดภัย มีหลายแคมป์
ครับทำงาน ทำงานตามปกติ
วันครับ เราเขาก็ทำกับข้าวอยู่ อันนี้กำลังจะเตรียมไปทำงาน คนยังทำกับข้าวอยู่

ครับ นี่เนี่ยฟ้ายังไม่เปิดที่เรา อ๋อ ไม่ได้ยินเสียงระเบิดอยู่นะ

ยังได้ยินอยู่ใช่ไหม

แล้วเขาเปิดกล้องให้ดูแคมป์
ดูสวนมะนาวที่เขาไปทำงานอยู่
คุณชาวลิตกายยิ้ม ค่ะ ยี่สิบ คนนะครับ ก็

ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล

ฉนวนกาซ่านี่ก็จุดสู้รบเหมือนกัน

คุยกับเมียแล้วก็ลูกอีกสองคน

อยู่ที่อำเภอสวีชุมพร
อันนี้วีดีโอคอลกันคุยกันเนี่ยช่วงเมื่อวาน
สักประมาณสิบเอ็ดโมงเกือบเที่ยง ยังได้ยิน อยู่ใช่ไหม

วลิตก็แจ้งข่าวบอกว่าแรงงานไทยในแคมป์เนี่ยสัก
สิบคนปลอดภัยดีนะและยังออกไปเก็บมะนาวกันเหมือนปกติ
บริเวณนี้เนี่ยยังมีแคมป์ แรงงานไทยอีก หลายแห่งคุณผู้ชม ล่าสุดเลยตอน นี้ฮะคือ
แต่ละแห่งก็มีแรงงานไทยอยู่แห่งละ ยี่สิบถึงสามสิบ คน

และแต่ละแคมป์จะมีตำรวจท้องถิ่นติดอาวุธมาเฝ้าระวังทางเข้าเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยคือแต่ห้ามไม่ให้ใครออกจากหมู่บ้านให้อยู่แต่ในแคมป์พักและที่ทำงานในสวนเกษตรเท่านั้นเพราะอาจจะดูเหมือนสถานการณ์เนี่ยปกติแต่ยังมี เสียง ที่ที่นั่นเวลา
ที่ฟังแล้วก็หวั่นใจคุณผู้ชมคือเสียงเครื่องบิน
และเสียงระเบิดดังอยู่เป็นระยะระยะ
ซึ่งเวลามันดังเนี่ยไม่รู้ไงว่ามันไกลหรือใกล้แค่ไหน
อย่างภรรยาของคุณชาวลิตครับอย่างคุณนันทิตาบอกว่า
เป็นห่วงสามีมาก ที่ทำได้ ก็ทำได้แค่นี้แหละ ปลอดภัยก็ดีแล้วระวัง ตัวเอา
ยกมือถือขึ้นมา วิดีโอคอลหา กันทุกวัน ก็ต้องดูว่าต้อง ต้องตามข่าวดูตามข่าว
เช้ารอบหนึ่งเที่ยงรอบหนึ่งเย็นรอบหนึ่ง
เพื่อจะได้รู้ว่าสามียังปลอดภัย
แล้วที่ชุมพรเนี่ยคุณผู้ชมมีแรงงาน
ชุมพรไปทำงานที่อิสราเอลทั้งหมดเจ็ดคน
ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยครับและยังติดต่อครอบครัวกลับมาได้ทุกคนนะครับ
ดอมคิดดูแล้วกันคุณชวลิตอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าประมาณ สามสิบสี่สิบ โลนะพี่เบิร์ต ครับ

เขาอยู่ห่างจากฉนวนกาซ่าสองโลพี่ เฮ้ย
เมื่อกี้สามกิโลว่าน้อยแล้วนะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไงอยู่ห่างจากฉนวนกาซาสองกิโลค่ะ คนคนนี้คือทิวนครเพนลองดูคลิปเขาหน่อยค่ะ อันนี้ก็แดงเลยนะ พื้นที่แดงเลยนะ ใช่ตรงกลางห้องด้วยนะ
บ่รู้ครับว่าเป็นไฟหยังครับผม หมอไฟ นี่มัน ข้างแล้วมันไหลลงเรื่อยๆ เอาแล้ว บัดนี้ ไหลลงกันเนี่ยว่าใช่ล่มไหมคือเขาโดดล่มเลยไหมนี่ครับ
คือจังสิปะทะกันอีกก็ได้อครับนี่ มันนอนอยู่โกนใหญ่น้ำกันนี่แหล้วมันอันตรายไหม
ให้สัญญาณเข้าพื้นที่ครับ

นี่แหละ คุณผู้ชม

ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดเราหลับมา

กับสถานการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นตึ้ม

เพราะว่าตอนแรกเห็นเป็นดวงไฟดวงใหญ่ใช่ไหม
เหมือนกับส่งสัญญาณพอดวงไฟหายเท่านั้นแหละ

คนที่ถ่ายคลิปไว้ก็ต้องรีบหลบค่ะ
เฟซบุ๊กนี้ทิวนครเพล

ไปทำงานอยู่ที่พื้นที่เกษตรของอิสราเอล

ทหารเติมพื้นที่ตอน นี้ปลอดภัย ทุกคนครับเต็มบาทให้พี่น้องเอ้ย
ลองฟังค่ะลองฟังคลิปนี้ดูค่ะ
ลำบากให้พี่น้องเอ้ยว่าสิได้เงินเขา ถามคุณทิวนครเพ็ญ

เพราะว่ามาที่นี่ทำงานรายได้มันดี

ขายพวกของกินของใช้ต้องซื้อของมาตุนไว้นะ
ซื้อไปนี่ก็กังวลเรื่องเสียงปืนเสียงระเบิดไป อืม
พอคลิปเหล่านี้ถูกแชร์ไปค่ะ
คนก็ไปคอมเมนต์
ไปคอมเมนต์เยอะแหละ ถึงแบบว่าอ้าว
ถ้ารู้ว่าอันตรายทำไมไม่ติดต่อสถานทูตล่ะ
เขาก็พร้อมให้คำช่วยเหลือให้ความช่วยเหลืออยู่
จะมาทำคลิปดราม่าแบบนี้ทำไมคือมันมีคนไปคอมเมนต์แบบนี้จริงนะ ครับ
แล้วคุณผู้ชมคิดดูสิคือคนที่เขาต้องอยู่ตรงนั้น
เข้าใจความรู้สึกเลย คือมันสวัสดีครับผม
มันเครียด อยู่แล้วมัน กดดันอยู่แล้ว มันกังวลอยู่แล้วมีคนเห็นคลิปนั้นก็สิว่าผม เว้าโพด เว้าโพว่า
มาเจอคอมเมนต์แบบนี้เขาคงทนไม่ไหวค่ะ

สถานการณ์ตอนนั้นมันคือคนยิงกันนะครับผม
เห็นกับตาว่าคนยิงกันอยู่อยู่ข้างรั้วนี่ครับผมหมู่ผม
ก็คือต้องเป็นสถานทูตกงสุลแม่นบ่ครับ

ตัวผมก็ได้ว่าเออตรงนั้นปลอดภัย
ที่ว่าให้มาเยือนมาเคลื่อนย้ายหมู่ผมออกจากนี้โดยด่วน
แต่ว่าให้อยากให้บอกหมู่ผมสักอย่างนะว่ามันเป็นจั่งใด
เหตุการณ์มันเป็นจั่งใดหมู่ผมออกไปไสบ่ได้

แรงงานไทยในนี่ต้องการความช่วยเหลือ
แต่บ่ช่วยเหลือกลับมาซ้ำเติมอีกป้าเพิ่นผมเห็นในคลิปอยู่

ติดต่อทางสถานทูตเหมือนกันนะคะ
ที นี้เดี๋ยวคง ต้องมีการประสานแหละว่า เอ๊ะแล้วสำหรับกลุ่มตรง นี้ จะยังไง บ่โทร ติดต่อบ่ได้มันก็แม่นความจริงครับ ผมของ ผมติดต่อบ่ได้เลยครับ ในช่วงนี้ครับผม
เพราะว่าเราก็อัปเดตตัวเลขไปมันก็มีแรงงานไทยหกสิบกว่าคนนะ
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมที่มีความประสงค์ว่าขออยู่ต่อไม่กลับ
พูดถึงแรงงานไทยเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่มีการสัมภาษณ์
สัมภาษณ์แรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่จริงเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่สื่อรายงานกัน
มันเป็นแค่เสี้ยวเดียวนะเสี้ยวเดียวจากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง
ที่ตาพวกเขาเห็นแต่เขาก็ไม่สามารถจะรายงานออกมาได้หมด
เพราะว่าต้องการรอการยืนยันก่อนจากทางการ
และนอกจากการโจมตี จากกลุ่มฮา มาสแล้วคุณ ผู้ชม การโต้ตอบจากอิสราเอลนั่นนะครับข้างนี้มี แต่ขอบมาลง ของไงนะครับผม
ระลอกแรกเนี่ยระลอกแรกเนี่ยเป็นการโจมตีทางอากาศเป็น air strike ก่อน
ลงไปในพื้นที่ของกาซ่าครับฉนวนกาซ่า
มหาวิทยาลัยอิสลามกาซ่าก็โดนครับ
เพราะตรงนี้กองทัพอิสราเอลเขาส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดโจมตี
เพราะเขามองว่านี่คือศูนย์ข่าวกรองทหารและแหล่งผลิตอาวุธ
และยังมีสายสัมพันธ์ใกล้ชิดกับผู้นำระดับสูงของฮามาสด้วย
นอกจากนี้กองทัพอิสราเอลก็บอกด้วยว่า
ฮามาสใช้ห้องประชุมของมหาวิทยาลัยแห่งนี้
เพื่อระดมเงินทุนสำหรับปฏิบัติการก่อการร้ายครับ
แล้วก็ อิสราเอลปูพรมโจมตีทางอากาศหลายเป้าหมายทั่วกาซา

คุณผู้ชมเนี่ยดูจากภาพกว้างๆจะเห็นว่าอาคารบ้านเรือนผู้คนก็พังถล่ม

โอ้โห เหลือแต่ซากอะคุณผู้ชมฮะ
ชาวปาเลสไตน์ในกาซาก็เร่งทยอยขนข้าวของเครื่องใช้
อพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังจุดที่ปลอดภัยกว่าครับ
ทางองค์การสหประชาชาติ
ก็เปิดเผยข้อมูลที่ชี้ว่าปัจจุบัน
มีผู้คนในกาซ่าต้องไร้ที่อยู่อาศัยแล้วมากกว่า สองแสนหกหมื่นสามพัน คน
ตัวเลขนี้สูงที่สุดนับตั้งแต่

ในจำนวนนี้กว่า สองแสน คนไปอยู่ไหนอะ
และโรงเรียนรัฐอีก สิบสอง แห่งครับ

ทำให้มีอาคารที่พักอาศัยพังถล่มมากกว่า หนึ่งพัน แห่ง
และอีกหกเอ่ออีกห้าร้อยหกสิบหลังก็เสียหายอย่างหนักจนอยู่ต่อไม่ได้
อดีตผู้นำกลุ่มฮามาสคนหนึ่งเรียกร้องให้ประชาชนในโลกมุสลิม
รวมตัวประท้วงในวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้

ให้รวมตัวกันแสดงพลังสนับสนุนชาวปาเลสไตน์
และขอให้ประชาชนในประเทศต่างๆเนี่ย ร่วมกันต่อสู้กับอิสราเอล
หลังจากปัจจุบันตัวเลขผู้เสียชีวิตในกาซา
เพิ่มเป็นอย่างน้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ศพแล้ว
บาดเจ็บอีกมากกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย ราย
ส่วนในอิสราเอลผู้คนก็ทยอยกลับเข้าพื้นที่
เพื่อไปดูความเสียหายตามบ้านเรือน
ครับแล้วก็ตามท้องถนนในเมืองท่า
ที่อยู่ไม่ไกลจากพรมแดนที่ติดกับกาซ่า
โดยยอดรวมผู้เสียชีวิตในฝั่งอิสราเอล

บาดเจ็บอีกกว่า สองพันแปดร้อย คนครับ